ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาโดนลูกหลง จากเหตุทะเลาะวิวาทที่งานการการกุศลที่ระยอง ก็เสียชีวิตไปแต่ว่าคดีมันยังไม่ค่อยคืบหน้ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะแต่ว่าเรื่อง ครับ อืม
ของการดำเนินการเรื่องของการสวดศพเรื่องของการเผาศพ
เขาก็ต้องทำไปตามพิธีทีนี้จังหวะที่จะเอาโลงเข้าไปในเตาเผาคุณผู้ชม

ไหมมันติดอะไร

ภาษาไทยคือไม่ต้องห่วงนะน้องเอ้ย

คือเขาเอาโลงเข้าเตาเผาไม่ได้ค่ะ
นี่รอบที่สามแล้วเขาบอกดันกันจนโลงแตกเลยนะคะ
ศพนี้คือนายวิชัยบุญนงวัยยี่สิบหกปีหรือว่าออฟ
เป็นผู้เสียชีวิตที่โดนเหตุการณ์ความรุนแรงเป็น
โดนวัยรุ่นใช้มีดฟันหลายแผลในงานคอนเสิร์ตการกุศลที่บ้านสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

แล้วศพเนี่ยก็นำไปทำพิธีแล้วก็จะไปเผาที่วัดคลองโคในอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะไปสอบถามนายนโรงชัยช่วงชิดวัยสามสิบแปดปี
คนถ่ายคลิปนี้แล้วก็เป็นนายจ้างของนายวิชัยที่เสียชีวิตด้วย
ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหมือนวิญญาณของนายวิชัยยังห่วงเรื่องคดี
เพราะว่าเกิดเรื่องมาก็ระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าเลย
ตำรวจยังหาตัวคนร้ายไม่ได้เลย
เลยเชื่อว่าเขาเลยไม่ยอมไม่เผา
คือดันโรงเข้าไปยังไงก็ดันไม่เข้า
นี่รอบที่สามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยคือรอบที่สามแล้ว

จนมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าบักชัยเอ้ยคือคุณวิชัยใช่ไหม
บักชัยเอ้ยไม่ต้องห่วงนะน้องเอ้ยอย่างนี้นะฮะ
คือเขาบอกว่าที่ดันเข้าไปได้สำเร็จเนี่ยก็คือมีคนให้สัญญา
แล้วก็รับปากบอกว่าจะหาตัวคนฆ่ามาให้ได้ถึงเอาลงใส่เข้าไปได้

ทีนี้เขาบอกว่าที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
เขาก็อยากที่จะให้พลังโซเชียลช่วยตามตัวคนร้ายให้ด้วย
เหตุการณ์เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลที่บ้านสะพานสี่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
ก็ส่งสัญญาณไปยังตำรวจที่เป็นคนทำคดีในพื้นที่เนอะ
คนร้ายมาให้คนตายเขาสบายใจหน่อยแล้วกัน